แบบว่าไม่ได้ทำอะไรเลย

ก็ผ่าคลอดอะนะคะแต่ว่าแต่ว่าครั้งนี้ก็ถือว่า
แพ้ตลอด ท้องแรกก็แพ้แต่ว่าครั้งนี้แพ้แบบ
ถ้าบอกสามีเลยว่าเข็ดมาก

หนักเลยช่วงนี้ก็ต้องยังไงคะก็อยู่บ้านหรือว่ายังไง

คือเขาบอกว่าสามเดือนก็จะถ้าเป็นผู้ชายก็จะเห็นเลย
แต่ว่าไปล่าสุดเราไม่เห็นอะ แต่ก็ยังไม่ไม่ได้แบบชัวร์ว่าจะเป็น ใช่ใช่ค่ะคือเขาเขา
ไม่ยอมให้เห็นอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยไม่รู้
แต่น่าจะแบบผู้หญิงค่ะ แต่เราอยากได้ผู้หญิงผู้ชายครับ อะไรก็ได้
แต่ตอนนี้พอเลี้ยงเจ้าขาแล้วรู้สึกว่าอยากแบบเลี้ยงลูกแบบนี้เลี้ยงง่ายแบบนี้
ล่าสุดที่ไปซาวมาเหมือนจะเป็นผู้หญิงซะเยอะค่ะ
ถ้าเขายอมให้เห็นก็เห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นผู้หญิงนี่จะพอไหมคะหรือว่าจะต้องเอาผู้ชายอีกสักคนไม่เอาแล้ว

ก็ปิดอู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็บอกสามีว่าไม่เอาแน่นอน
สามีเขาว่าไงบ้างคะรู้ว่าท้องเร็วอย่างนี้

เขาก็ไม่ได้อะไรเขาก็ดีใจอยู่แล้วค่ะ

ก็พอแล้วครับอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อะไร เออ อย่างเพื่อนๆล่ะคะมาแสดงความยินดีอะไรกันยังไงไหมเอ่ย
อนบางส่วนก็รู้ทราบมาก่อนแล้วค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบดีใจอะไรอย่างนี้แบบ

นี่บอกเจ้าสาวยังไงบ้างคะว่าเออ

คือให้เขาดูคลิปวิดีโอให้ดูอะไรอย่างนี้

ตอนที่เราไปอยู่ในห้องไปซาวอะไรอย่างนี้
เขาก็จะรู้ว่าเด็กอยู่ตรงนี้

ชี้ว่าแบบน้องอะไรอย่างเงี้ย กระแตก็เตรียมพร้อมให้เจ้าขารักน้อง ก็อยาก
คือกระแตก็อ่านนะ

เด็กที่ที่ละมุนนะคะเขาเป็นเด็กแบบ
เลี้ยงง่ายเป็นเด็กไม่ค่อยห่วง
ของเล่นไม่ห่วงของเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน่าน่า
จะแบบ น่าจะแบบ เป็นเป็นเด็กที่ที่เลี้ยงน้องได้ดี
ขอปิดค่ะ ขอปิด
ไม่รู้เหมือนกันคุณหมอก็บอกว่าแล้วแต่เคสว่ายังไง

ตลอดทานอะไรเข้าไปอ้วกเหม็น
ใจค่ะถ้าจะอยู่บ้านก็อยู่
แบบอยากทานอะไรซ้ำซาก

เขาก็ยอมยอมทานแบบที่เราต้องทาน
ไม่ได้ไปไม่กูนะ อื้อหือน่า
ขียวมาก หน้าเขียวเลยจ้ะ พี่แบ๊คะ จะออกเหรอ ขอโทษ ขอ พี่เดินหน้าไปนิดหน่อย
ดับสิเดี๋ยวขอนับ

สี